ที่เกิดเหตุเป็นบ้านพักคนงานในสวนยางพารานี่ครับ ตำบลบ้านกลางอำเภอวังทอง
จังหวัดพิสุนโลกไปเจอร่างในทวนโสพรมอายุห้าสิบหก
เสียชีวิตอยู่ใต้ถุนบ้านเสื้อไม่ได้ใส่นะฮะสวมกางเกงขาสั้น
มีแผลถูกของมีคมฟันตามลำตัวหลายแห่งนะครับแล้วก็ถูกปาดคอด้วยหูซ้ายขาดออกไปเลย
มีคราบเลือดนะครับตามลำตัวและใบหน้าคาดว่าเสียชีวิตมาแล้ว
ไม่ต่ำกว่าหกชั่วโมง ใกล้กันเจอปืนไทยประดิษฐ์หนึ่งกระบอก
ตำรวจเก็บไว้เป็นหลักฐานนะครับพบศพเมื่อช่วงค่ำของเมื่อวานนี้
ภรรยาผู้เสียชีวิตเล่าบอกว่าสามีไม่เคยมีเรื่องบาดหมางกับใครนะ
มารู้อีกทีก็ตายซะแล้วสามีตายซะแล้วนะครับไม่รู้ใครฆ่าด้วย
แต่วันเดียวกันช่วงบ่ายโมงมีชาวบ้านเห็นผู้ชายคนหนึ่งฮะ
ถอดเสื้อเดินถือมีดปังตอเปื้อนเลือดมามีดปังตอคุณผู้ชมเห็นไปแล้ว
คนคนเดียวกับคนนี้แหละฮะ นี่แหละครับ
คล้ายคนเมาก่อเหตุเสร็จปั๊บถอดกางเกง ล่อนจ้อน ล่อนจ้อน
เอามีดปังตอขู่คนงานที่โรงงานรับซื้อขี้ยางห่างจากบ้านเกิดเหตุมาห้าร้อยเมตร
แล้วปีนขึ้นไปข้างบนหลังคานะฮะตะโกนโหกเวกโหกเวกตำรวจบอกโอ้ยลงมาเถอะ
ลงมาเถอะลงมาเถอะเนี่ยครับ สุดท้ายคุมตัวเอาไว้ได้
แต่ต้องเอาเชือกมัดมือมัดเท้าเอาไว้เพราะเกรงว่าเดี๋ยวจะวิ่งไปทำร้ายชาวบ้าน
ตำรวจคุมตัวไปสอบสวนที่สพแก่งโสภาครับทราบชื่อว่านายนัทพงศ์ครับ
นายนัทพงศ์พรมภาพอายุยี่สิบสี่ปีให้การบอกว่าเขามาอยู่กับลุงเนี่ยมีสวนยางติดกับสวนของผู้ตายนี่แหละ
ก่อนเกิดเหตุก็ไปหาผู้ตายที่บ้านใช่ไหมแล้วก็สูบกัญชาด้วยกันแล้วก็ทะเลาะกัน
ทะเลาะกันเรื่องอะไรอะณัฐพงศ์เขาอ้างบอกว่าผู้ตายมาต่อว่าเขาบอกเองทำอะไรก็ไม่เจริญหรอกถ้าทำตัวแบบนี้
และพูดเสียดสีอีกหลายอย่าง เขาบอกเขาโกรธเขาไม่พอใจก็เลยเอามีดปังตอเนี่ยของผู้ตายที่หั่นกัญชาเสพด้วยกันสูบด้วยกันนั่นแหละนะ
ฟันหูซ้ายขาดเลยแล้วก่อเหตุประมาณเที่ยงของเมื่อวานนี้พอก่อเหตุเสร็จนะครับก็ ขโมยรถจักรยานยนต์ของชาวบ้านไปก่อเหตุที่โรงงานขี้ยางต่อ
คุณผู้ชมครับในปัสสาวะของเขาไม่พบสารเสพติดนะ นะฮะก็เลยต้องแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาไปก่อน
คุณผู้ชมอยากจะเห็นไหมว่าตอนที่ผู้ก่อเหตุเนี่ยนะครับเขาถูกจับกุมได้เนี่ยชาวบ้านถ่ายคลิปเอาไว้มันจะเป็นภาพยังไงฮะลองชมดูครับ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

เขาก็กระโดดพุ่งขึ้นมาข้างทางเลยแล้วก็ถือมีดอันหนึ่ง
แล้วก็ บอกหยุดหยุดหยุด

ผมก็เลยจอดแล้วเขาก็เลยขึ้นรถ
ตอนนั้นท่าทีเขาเป็นยังไงบ้างเรารู้แล้วใช่ไหม
แต่ผมเห็นตรงมีดเขาแล้วว่ามีเลือดมีคราบเลือดอยู่

เขาขู่จะฆ่าจะอะไร ไม่
ไม่ครับผมถามว่าพี่จะไปตรงไหนครับ

แต่ผมลงนี่นะผมลงร้านยางลงใกล้
เออมึงลงตรงไหนเดี๋ยวกูลงตรงนั้นเนี่ย
คือบอกว่าในทวนเนี่ยตอนเอากัญชาให้สูบ
ก็พูดจาสั่งสอนไปสั่งสอนมา
ครับผู้ตายยกมือไหว้ขอชีวิตแล้วด้วยนะ
แล้วเขาทำยังไงล่ะครับคุณผู้ชมครับลองฟังเขาฮะ
เขา มีจักรยาน ขอโทษครับ เราก็รู้สึกผิดในสิ่งที่ทำไปใช่ไหมเนี่ย ครับ จักรยานจอด พูดสิ่งไม่ดีหมายถึงว่ายังไง คำพูด แล้วเราเขาถูก ไม่ใช่ไม่ดีครับ แค่รุนแรงไปหน่อยครับ ผมจำไม่ได้ครับ ต้องเจอด้วยตัวเองครับ เขาพูดว่า
ครับครับ ขอโทษ มาดูเหตุการณ์นี้คุณผู้ชม